ยาวแบบนี้หลายคนไปเที่ยวก็ขอให้เที่ยวอย่างปลอดภัยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมติดตามเรื่องของสถานการณ์โรคโควิดสิบเก้าอยู่ด้วยนะคะ
ตอนนี้กลับมาน่ากังวลแต่ว่าไม่ต้องกังวลมากนะ
ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างเป็นทางการนะครับ
คือตอนนี้พบผู้ป่วยรายวันค่ะล่าสุดเมื่อวานนะคะ
สบคมีการแถลงออกมาบอกว่าพบผู้ป่วยรายใหม่ สิบเก้า คน
ในสิบเก้าคนเป็นบุคลากรทางการแพทย์คุณ
เรื่องนี้ได้รับการแถลงออกมาจากศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเ
หรือว่าสบคนะคะบอกว่าพบผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิดสิบเก้ารายใหม่สิบเก้ารายด้วยกันค่ะ
ในจำนวนนี้ สี่ รายที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็เป็นการติดเชื้อภายในประเทศด้วยนะคะ
เป็นผู้หญิงสามคนแล้วก็ผู้ชายหนึ่งคนค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าผู้หญิงสามคนกับผู้ชายหนึ่งคนนี้นะฮะ
ทำงานในสถานที่กักตัวแล้วก็โรงพยาบาลเอกชน
ทั้งสี่คนเป็นเพื่อนของบุคลากรทางการแพทย์ที่พบว่าติดเชื้อไปก่อนหน้านี้
อืมนะติดต่อมาอีกทีนึงนะฮะทีนี้ทางด้านของร้อยตำรวจเอก
พงศกรขวัญเมืองนะครับโฆษกรุงเทพมหานครก็ได้โพสต์เลยครับ
ไทม์ไลน์ของผู้ป่วยทั้งสี่คนเป็นยังไงบ้าง
เขาไปที่ไหนอย่างไรคุณผู้ชมฟังให้ดี
เผื่อว่าคุณผู้ชมไปใกล้ชิดกับเขาจะได้กักตัวได้ถูกต้องนะฮะ
พบว่าทั้งสี่คนเป็นบุคลากรทางการแพทย์
ทำงานในสถานที่กักตัวนะคะเป็นสถานที่กักตัวแบบทางเลือก นะคะ อืม
บางคนติดเชื้อมาจากเพื่อนร่วมงานที่รับเวรต่อ
กินข้าวด้วยกันทำงานด้วยกัน
บางคนติดเชื้อระหว่างการเก็บตัวตัวอย่างสารคัดหลั่ง
บางคนก็ติดเชื้อระหว่างเข้าไปวัดไข้ผู้ป่วย

รับบอกว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดโรคโควิด สิบเก้า

เนื่องจากประมาทใส่ชุดในการปฏิบัติงานไม่รัดกลุ่ม
ซึ่งจริงแล้วผู้ปฏิบัติงานไม่ควรเข้าไปคลุกคลีกับผู้ป่วย
แต่ควรมีการจัดสถานที่ให้เหมาะสม
ส่วนผู้ป่วยรายที่สี่เมื่อรับเชื้อเข้าไปแล้ว
มีอาการป่วยเล็กน้อยแล้วก็คิดว่าตัวเองป่วยเป็นไข้หวัดธรรมดา
ก็เลยไปทำงานตามปกติแล้วก็ไปคลุกคลีกับเพื่อนร่วมงาน
ก็เลยทำให้เพื่อนติดเชื้อตามไปด้วยนะคะ
เรื่องนี้นายแพทย์โสพลบอกว่าถือว่าเป็นความผิดพลาดระดับบุคคล

ขณะนี้ได้กำชับให้บุคลากรทางการแพทย์
เพิ่มความระมัดระวังแล้วก็ปฏิบัติงานอย่างรอบคอบรัดกลุ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ
จริงต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่ามีหนึ่งใน สี่ห้าคนที่ติดล่าสุดเนี่ย

ไปสัมภาษณ์งานแล้วก็เดินทางไปไปนั่นไปนี่ด้วยนะฮะคุณผู้ชม
ตอนนี้เขามีไทม์ไลน์ออกมาแล้วคุณผู้ชมก็หาตรวจสอบได้
เพราะว่าเผื่อเราไปอยู่ใกล้ชิดกับเขาในขณะที่เขาเดินทาง
แล้วถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราจะติดหรือเปล่า
เราไปใกล้ชิดกับเขาแบบนี้เราไม่สบายใจ
ไปตรวจแล้วก็หรือว่าจะกักตัวตัวเองก่อนก็ได้

ผู้ชายที่คุณพูดถึงเนี่ยคือผู้ป่วยรายใหม่ที่ตัวป่วย นะฮะ
โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโควิดสิบเก้าอยู่ในกรุงเทพ
ถูกต้องครับซึ่งเขามีการเดินทางด้วย
ระบบรถไฟฟ้าต่างด้วยนะฮะ
อันนี้ก็น่าจะปลอดภัยไว้ก่อน
ทีนี้มีคำถามว่าอ้าวแล้วเชียงใหม่เนี่ย

วันหยุดยาวแบบนี้หลายคนเอ๊ฉันจะไปเชียงใหม่ได้ไหม
ไปแล้วจะกลับบ้านต้องกักตัวหรือเปล่า อ่า อ่า
เชียงใหม่ยังคงเชียงใหม่เชียงบรายเนี่ยยังคงเปิดรับนักท่องเที่ยวได้หรือเปล่า

มันก็จะมีดราม่าออกมาทีนี้อาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์นะฮะ
ศิลปินแห่งชาติเขาออกมาออกมาพูดในฐานะที่เขาก็เป็นชาวเชียงบรายคนหนึ่ง
เชิญชวนพี่น้องชาวเชียงบรายพร้อมใจกันจัดกิจกรรมทำความสะอาดเชียงบราย
เดี๋ยววันนี้สิบโมงทำพร้อมกันทั้งจังหวัดให้คนสบายใจ
จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวเชียงบรายได้อะไปฟังเสียงอาจารย์เฉลิมชัยหน่อย
เพื่อความมั่นใจของนักท่องเที่ยวนะพี่น้องช่วยกันจะไงต้องช่วยกันสู้สู้
โอ้อาจารย์ก็ดูเดือดเหมือน เดิมช่วย กันพี่น้องไม่ว่าจะเป็นห้างร้านต่างๆโรงแรม อ่า ค่ะ
ร้านข้างทงข้างทางทุกคนต้องช่วยกัน
วันนี้ตื่นมาเตรียมพร้อมวันหยุดนะฮะทำความสะอาดทุกอย่างให้มันสะอาดปลอดภัย
ฆ่าเชื้อซะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่กำลังจะไปเที่ยวในบ้านเมืองของท่าน

ใครที่ไปเที่ยววันหยุดนะคะขอให้เที่ยวได้อย่างสบายใจ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยนะคะสทยันโควิดบ่อนพม่าคุมได้แล้ว
ยังไม่พบติดเชื้อเพิ่มนะคะและที่สำคัญการแพร่ระบาดที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่ใช่ลักษณะเป็นซุปเปอร์สเปรดเดอร์เหมือนก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะ
ในผับในสนามมวยคำว่า super spreader เนี่ยก็คือ
ผู้ป่วยหนึ่งคนสามารถแพร่เชื้อให้ได้สิบคนร้อยคนพันคน
อันนี้เป็นซุปเปอร์สเปดเดอร์บ้านเรายังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะ
ระลอกสองเพราะฉะนั้นเที่ยวแบบสบายใจนะคะ